ไทยรัฐจอบประเด็นได้เคยเสนอเรื่องของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
ถูกสังหารเพียงเพราะจะเข้าไปให้วัคซีน
ป้องกันโปรลิโอในประเทศปากีสถานนะครับ
หรือว่าเจ้าหน้าที่เป็นสายลับให้กับสหรัฐ
ตอนนี้ที่มาเลเซียก็เริ่มมีพ่อแม่ปฏิเสธ
ที่จะให้ลูกไปฉีดวัคซีนเช่นกันนะครับ
แต่เหตุผลก็เพราะกลัวในเรื่องของผลข้างเคียง
และอาจจะมีส่วนประกอบที่ไม่ผ่านฮาลาน
เรื่องนี้ก็ร้อนถึงกระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซียนะครับ
ที่ต้องออกไปเปิดวงเสวนาทำความเข้าใจ

จากโรคที่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน
เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ที่นี่คือโรงพยาบาลเอกชนในรัฐเซอร์ลังงอของมาเลเซีย
กุมารแพทย์มูซ่าโหมดนอดิน
กำลังเตรียมวัคซีนสำหรับเด็ก

ในการโน้มน้าวผู้ปกครองในเรื่องการฉีดวัคซีน

วัคซีนที่ฉีดไม่ตรงตามกฎฮาลาล
ทำให้มาเลเซียเสี่ยงต่อการติดโรคระบาดสูงขึ้น
เอสุบรามาเนียมรัฐมนตรีสาธารณสุขมาเลเซียบอกว่า
พ่อแม่ที่ไม่ให้ลูกฉีดวัคซีนถึงแม้จะยังมีน้อย

โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มี หกร้อยสามสิบเจ็ด ราย
เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มีถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่า
สิ่งที่กังวลคือถ้าไม่ควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระยะยาว

คือผลกระทบที่สำคัญต่อสุขภาพของคนทั้งประเทศ

เช่นคอตีบไอกรนและหัด
โดยเฉพาะหัดที่มีติดเชื้อเพิ่มถึงร้อยละสามร้อยสี่สิบในปีนี้
เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว
จากความกังวลในเรื่องผลข้างเคียง

บรรดาพ่อแม่มุสลิมในมาเลเซียยังกลัวว่า
ส่วนประกอบของวัคซีนจะมีของที่ไม่ผ่านฮาลาล
ซึ่งวัคซีนที่ใช้ในมาเลเซียได้รับการรับรอง

ซึ่งสนับสนุนให้ฉีดวัคซีนแล้ว
การเสียชีวิตของเด็ก ห้า คนเมื่อเดือนมิถุนายนจากโรคคอตีบ
ทำให้วงการแพทย์มาเลเซียเรียกร้องให้หน่วยงานออกฟัดวา

ซึ่งสภาฟัตวาแห่งชาติตัดสินว่า
เป็นสิ่งที่ได้รับการรับรองตามกฎหมายของอิสลาม
และถึงแม้จะมีสารที่ไม่ผ่านฮาลาว
แต่ถ้าจำเป็นในการป้องกันสุขภาพของคนในสังคม
ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้
ซูคิฟี่ โมฮาเหม็ด อัลบัครี

ถึงแม้มีคนบอกว่าวัคซีนทำให้เกิดโรคอื่น
แต่ก็มีไม่กี่คนซึ่งอาจมีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้อง
แต่โดยรวมวัคซีนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคม
ตอนนี้ยังไม่มีการออกฟัดวาเรื่องฉีดวัคซีน
เพราะต้องหารือกับผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ก่อน
นี่คือประชาชนหลายร้อยคนที่มาร่วมการเสวนาเรื่องวัคซีน

บรรดาพ่อแม่ได้แสดงความกังวลถึงผลข้างเคียงของวัคซีน
คุณหมอมูซ่าซึ่งเป็นสมาชิกสมาคมแพทย์อิสลาม
ได้เป็นผู้ตอบคำถามในเรื่องเหล่านี้
คุณหมอมูซ่าบอกว่าลูกของทุกท่านเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ป้องกันได้ด้วยวัคซีน ซึ่งมากกว่าเด็กที่ฉีดถึง หกสิบ เท่า
นอกจากนั้นจะเป็นคนแพร่โรคไปยังเด็กอื่นที่ฉีดวัคซีนไม่ได้
เพราะเด็กเกินไป หรือเป็นมะเร็ง หรือกำลังกินยาอย่างสเตียรอยด์
หลังการเสวนาอาริฟไฟซาวแพทย์ทางเลือกบอกว่า
พ่อแม่ควรมีสิทธิ์ปฏิเสธฉีดวัคซีน
ถ้าเชื่อได้ว่าลูกของตนเองอาจมีผลข้างเคียง
อารีฟบอกว่าเมื่อมีผลข้างเคียงจากวัคซีน

แต่วานนอมานิซ่าวานฮาซาน
คุณแม่ที่มีลูกหกขวบไม่เห็นด้วย
โดยเธอบอกว่าถ้าไม่ฉีดวัคซีนให้
ก็เหมือนเราก่ออาชญากรรมต่อเด็ก
เพราะจะทำให้พวกเขามีโอกาสติดเชื้อของโรคต่าง